ส่วนความคืบหน้าคดีวินมอเตอร์ไซค์รับจ้างที่มีการตีกันย่านอุดมศุกร์
หลังจากที่ออกหมายจับเพิ่มเติมอีกสี่คนก็มีหนึ่งคนมามอบตัว
และตำรวจก็ไปจับกลุ่มเพิ่มได้อีกสองของคนด้วยกัน
ก็นำตัวมาสอบสวนเพิ่มเติมนะคะ
อกจากนี้ผู้ต้องหาสามคนแรกที่ถูกจับกุมแล้ว
ทางตำรวจเตรียมฝากขังแล้วก็คัดค้านการประกันตัวด้วย

ที่เสียชีวิตจากเหตุการณ์ในครั้งนี้เนี่ยนะคะ
ก็บอกว่าภาพที่มีคนหลายคนเอามาแชร์ว่า
ซึ่งเปลี่ยนเสื้อเป็นสีส้มเป็นอีกสีหนึ่งเนี่ยจริงแล้วเป็นคนเดียวกัน

คือวันที่ก่อเหตุใส่เสื้อสีแดงใช้ค้อนไปทุบหัว
หัวหน้าวินมอเตอร์ไซค์ถูกไหมคะ
แล้วปรากฏว่าพอมันไปเป็นอีกภาพเนี่ย
คนคนเดียวกันหรือเปล่าสุดท้ายคุณแม่ยอมรับ
ว่าเป็นคนเดียวกันจริงแต่ก็ยังยืนยันว่าลูกชายเป็นผู้ถูกกระทำนะคะ
ไม่ได้แบบเป็นคนที่เข้าไปก่อเหตุก่อน
ซึ่งความคืบหน้าในเรื่องนี้เนี่ยทางพนักงานสอบสวนสนบังนา
ก็คุมตัวนายปิยพวงเกษรนายรังสรรค์สอนชัยกรและนายเจริญเจริญผล
ผู้ต้องหาชุดแรกเนี่ยไปขออำนาจศาลจังหวัดพระขนง
พิจารณารับฝากขังชั่วคราวและยื่นคัดค้านการประกันตัวทันที
เพราะว่าคดีนี้เป็นคดีอุชกันมีอัตราโทษสูง
ถ้าได้รับการปล่อยตัวไปก็กลัวผู้ต้องหาจะหลบหนี
หรือว่าไปยุ่งเหยิงกับพยานหลักฐานในคดีนะคะ
จากการสอบสวนผู้ต้องหาทั้งสามคนยังคงให้การภาคเศษ
บอกว่าไม่ได้นำอาวุธปืนไปร่วมก่อเหตุ
ซึ่งผู้ต้องหาเนี่ยก็มีสิทธิ์จะให้การอย่างไรก็ได้ค่ะ
แต่ตำรวจเขามีพยานหลักฐานเพียงพอเชื่อได้ว่า
ทั้งสามคนได้ร่วมกันกระทำความผิดจริง
โดยนายปิยะยืนยันว่าไม่ใช่คนยิงปืน
ฆ่านายวีรวัตรพึ่งครุฑพนักงานบริษัท
ขนส่งพัสดุเอกชนเสียชีวิตที่หน้าบ้านพัก
ด้านพันตำรวจเอกธวัฒน์เกียรติจินดาควรสนอง
รองผู้บังคับการตำรวจนครบานห้าบอกว่า
หลังศาลจังหวัดพระขนงอนุมัติหมายจับผู้ก่อเหตุ
พิ่มอีกสี่คนรวมกับที่ออกหมายจับกลุ่มแรก
สามคนตอนนี้เลยรวมเป็นเจ็ดคนแล้วค่ะ
หรือนายจีรพงศ์วิบูรณรัชกิจและจับกุมได้สองคน
ซึ่งทั้งสองปรากฏอยู่ในภาพขณะเกิดเหตุนะคะ
ตอนนี้เลยยังเหลืออีกหนึ่งคนคือนายวัญชัยมงคลเข็ม
และนายประมุกวิเชียดิหลกกุลหัวหน้าวินอุดมศุกร์ซอยหนึ่ง

โดยทนายความของนายประมุกเข้าพบพนักงานสอบสวน
เพื่อแจ้งนัดหมายวันเวลาในการเข้ามอบตัวแล้วให้เหตุผลอย่างนี้ค่ะ
บอกว่านายประมุกยังคงพักรักษาตัวจากอาการบาดเจ็บ
ที่ถูกกลุ่มคู่กรณีทำร้ายร่างกายโดยเฉพาะที่ศีรษะ
และเมื่ออาการดีขึ้นเดี๋ยวจะมาพบพนักงานสอบสวนอีกครั้ง
หลังจากนี้ก็คาดว่าน่าจะต้องมีการออก
หมายจับกลุ่มคนที่เกี่ยวข้องอีกนับสิบเลยนะคะ
ส่วนนายเจริญเจริญผลที่ถูกแจ้งข้อหามีอาวุธปืนไว้ในครอบครองโดยไม่ได้รับอนุญาต
แล้วก็มีการยึดปืนของกลางตำรวจมีข้อมูลว่าอยู่ในที่เกิดเหตุแน่นอนค่ะ
ทางทีมข่าวไทยรัฐทีวีของเราก็ลงพื้นที่ไปที่ชุมชนรุ่งเรืองหนึ่ง
ไปพูดคุยกับนางแดงจิตกระแสซึ่งเป็นแม่ของนายวีรวัตรพนักงานส่งของที่ถูก
กระสุนปืนเสียชีวิตเนี่ยนะคะ เกี่ยวกับประเด็นสงสัยต่างๆ ที่มีการตั้งข้อสงสัยในโลกโซเชียลเนี่ย
นางแดงยอมรับบอกว่าวันเกิดเหตุลูกชายสวมเสื้อสีแดงจริงแต่ขณะเกิดเหตุไม่รู้เห็นด้วย
เพียงแต่พยายามจะบอกให้ลูกกลับบ้าน พอมาถึงบ้านให้ลูกชายไปเลื่อนรถก่อนที่จะถูกกระสุนปืนซุดลง
แล้วก็เริ่มเสียเลือดมากเสื้อแดงที่ใส่อยู่เนี่ยชุ่มไปด้วยเลือด
นี่แหละค่ะเลยเป็นสาเหตุที่สามีไปเอาเสื้อเคอรี่สีส้มมาเปลี่ยนให้
แต่ยังไงยืนยันว่าลูกชายเนี่ยเป็นผู้ถูกกระทำนะ ไปฟังเสียงของแม่ผู้เสียชีวิตกันหน่อยค่ะ หลายนี่เลยหลายดอกเลย หลายดอกเลยเพราะเราลากอะคุณดูจากกล้องเดี๋ยวพอมันล้มไปปุ๊บน่ะแล้วเราตะโกนเรียกพ่อมัน แล้วพ่อมันเป็นคนหิ้วปีกและลากขึ้นไปเลย ลากขึ้นไปแล้วเราก็ไปเปลี่ยนเสื้อเพราะว่าเลือดมันออกผุดๆๆขึ้นมาอย่างเงี้ย
ส่วนบรรยากาศโดยภาพรวมที่ชุมชนรุ่งเรืองหนึ่งหลังจากที่ไปสอบถามชาวบ้าน
ก็บอกว่ายังอยู่ในอาการหวาดกลัวกันนะคะ เพราะว่าคดีนี้ก็เป็นคดีอุกฉกรรจ์คนในชุมชนเนี่ย
เขารู้จักกันหมดแล้วค่ะขณะที่บริเวณซอยอุดมศุขก็มีตำรวจมาคอยเฝ้าระวังเหตุตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง
เป็นการเพิ่มความมั่นใจให้กับประชาชนนะคะ
ก็กลัวเดี๋ยวมีเหตุซ้ำรอยแก้แค้นกันไปแก้แค้นกันมา
ประชาชนอยู่ยากแล้วทีนี้